คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า นะคะ ดิฉันเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะต้องเป็นน้องคนนี้เลยน้ำตาลชะลิตาส่วนเสน่ห์ของเรานะคะ
ล่าสุดนะคะเดินทางไปมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับคุณลุงคุณป้า
โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ซึ่งน้ำตาลบอกว่ารู้สึกดีใจนะคะที่ได้กลับมาจังหวัดพังงาอีกครั้ง
และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเสมอมา
รวมถึงการมาในครั้งนี้ที่เธอต้องการจะมาเยี่ยมเยี่ยนชาวพังงา
และมอบเครื่องกันหนาวให้กับเหล่าผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลท้ายเหมืองอีกด้วยค่ะ